ไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับคุณผู้ชมครับ
คืออย่างนี้นะหน้าร้านสะดวกซื้อมีสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งผัวกับเมียนั่งดื่มกันอยู่
อีกกลุ่มนึงเป็นผู้หญิงนะฮะนั่งดื่มกันอยู่เหมือนกัน
ปรากฏว่าเขามีเรื่องทะเลาะกัน
ทะเลาะกันผู้หญิงในกลุ่มนี้โทรไปตามแฟน
พอแฟนมาเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
มากระทืบฝั่งนี้นะ
เมียตายผัวเจ็บลองไปดูฮะ

รุนแรงแล้วขาดสติ

ตำรวจภูทรพระประแดงลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ตรงนี้คือซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแปดแยกที่สอง
ตะบนบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ที่เกิดเหตุนะครับคือหน้าอาคารพาณิชย์
ไปพบนางสาวสิริพรเสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างรถตู้โตโยต้า
นี่ฮะนี่ฮะโอ้ย ห่างไปห้าเมตรไปเจอรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
สภาพด้านหน้าซ้ายพังยับเยินครับ
แล้วก็มีคนเจ็บเป็นผู้ชาย อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บกับผู้เสียชีวิตเป็นผัวเมียกัน
เป็นผัวเมียกันฮะ ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์นะส่วนคนเสียชีวิตคือเมียคนซ้อน
ขี่รถหนีคู่กรณี ซึ่งขี่รถตามหลังมานะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถของผู้ได้รับบาดเจ็บเสียหลัก
เสาไฟฟ้าข้างทางแล้วไปชนรถตู้ที่จอดอยู่ตรงนี้
เขามาชี้ชนตรงนี้ก่อนแล้วมาชนรถตู้นะครับ
ทำให้คนซ้อนซึ่งเป็นภรรยาเสียชีวิต
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์คือสามีนะฮะได้รับบาดเจ็บครับ
จากนั้นคู่กรณีที่ตามหลังมาก็จอดรถลงมา
แล้วก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทำร้ายนะฮะ
ทำร้ายกระทืบเตะเตะอยู่ตรงนั้นฮะแล้วก็ยืนรอมอบตัวนะ
นางสาวกัญญารัฐแฟนสาวของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
เลิกงานแล้วเธอกับเพื่อนสี่คนนะมานั่งสังสรรค์กันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ส่วนอีกกลุ่มที่มีปัญหากันเนี่ยก็นั่งอยู่ก่อนห่างกันไม่มาก
โดยกลุ่มคู่กรณีเริ่มเมาแล้วแล้วต่อว่าด่าทอกลุ่มของเธอ
ระหว่างนั้นเธอกำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่แฟนได้ยิน
ไม่พอใจขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนสองคนครับ
มาถึงก็นะฮะผู้ได้รับบาดเจ็บกับผู้เสียชีวิตก็ขี่รถหนี

คุณผู้ชมมาฟังนายอติชาติเขาบ้างไหมคนนี้แหละคนก่อเหตุอติชาติเนี่ย

ผู้ตายอารวาสเอามีดมาแทงแฟนเขาก่อนนะ
แล้วผู้ตายตะโกนว่ามึงเก่งให้ไปเอาพ่อมาต่อยกับกูเลย

เขาไม่เคยมีเรื่องกับผู้ตายมาก่อนครับ
เรื่องมาจากที่ผู้ก่อเหตุนะฮะ
ใช้ขวดปลาแฟนของเขาก่อนที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เขาจะมารับแฟนหลังเลิกงาน
แต่เมื่อคู่กรณีนะครับเจอหน้าเขาก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หนี
เขาก็ขี่ตามก่อนที่คู่กรณีจะเสียหลักล้มตรงทางโค้ง

รับบาดเจ็บสาหัสครับแล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสียชีวิตครับ ค่ะ